คุณผู้ชมคะจากนางเอกสาวมากกี้มาต่อกันที่พระเอกสุดหล่อของเราณเดชนคุกิมิยะ
ต้องบอกว่าเป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอ ตัวจริงเสียงจริงคือใจหล่อที่สุดเลย ใจหล่อมาก
ไม่รู้จะพูด ล่าสุดนะพาครอบครัวพร้อมกับแฟนคลับบินด่วนค่ะไปทำบุญวันคล้ายวันเกิดแม่แก้ว
เมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่อินเดียโดยนอกจากทำบุญตักบาทถวายเพลแล้ว
ยังมอบเงินหนึ่งล้านสร้างห้องพยาบาลให้กับโรงพยาบาลวัดไทยกุศินาราเฉลิมราช ค่ะ
โดยเจ้าอาวาสค่ะได้มอบเหรียญพระมหาชนกที่จัดทำพิเศษให้กับทุกคน
ทั้งนี้ณเดชน์ยังขอเหรียญเพื่อนำไปฝากแม่ปลาและน้องยายาด้วย
อันนี้ดิฉันอ่านไม่ผิดเพราะแหล่งข่าวจากอินเดียบอกเราแบบนี้นะคะ
โดยนอกจากนี้คณะของณเดชน์เนี่ยยังเดินทางไปแสวงบุญตามสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาต่าง
ก่อนจะกลับประเทศไทยในวันพรุ่งนี้นะคะ
คือเราทราบกันดีอยู่แล้วแหละว่าครอบครัวของณเดชน์เนี่ยแม่แก้วกับณเดชน์เนี่ยพอถึงเทศกาลสำคัญหรือไม่สำคัญ
ก็จะหาเวลาไปทำบุญตลอดเวลา
คือต้องบอกว่าจริงแล้วเนี่ยการที่ณเดชน์มีจิตใจแบบนี้
ก็มาจากรากฐานพื้นฐานของครอบครัว

พาเข้าวัดทำบุญนะแล้วก็ช่วยเหลือน้อง
หล่อจริงหล่อจากภายในสู่ภายนอกหล่อ